ก็ผมกดหนึ่งป้อนใจเม่นแก้วน้ำ อะไร
จังหวัดตรัง ตอนนี้วอนก็

นายุ่งเขาก็พยายามรวมตัวกันนะครับ

เราไม่มีเจตนาจะไปปิดถนน

เติ้นนั่น ขึ้นไปยืนอยู่ตรงนี้เปล่าไก่ รอโบ้ป้อมเป่านกหวีดไอ้เติ้นเป้
ถ้าต้นยังมีปัญหาแบบนี้ อนาคตผมก็ทำนายว่า ต้นบันไดฮะ
แล้วเต้นจะยืนไม่ได้ในวงการนี้ คือผมแรกอยากใจครับ
ถ้าว่าทุกวันนี้ เจ้าสวนยางผมโล
หลักการของโรงงานมันเกิดได้ด้วยเหตุผลอะไรครับ
ก็ รถโรงงานครับ ผมบอกว่า มันไม่ยุติธรรมสำหรับชาวสวนยางยิง รถมานะ
ตอนเปลี่ยนขั้วการเมืองแบบนี้ โรงงานเล่น โรงงานมาทำ

พวกคุณนักวิชาการทั้งหลายผมก็ว่าไปกัน มันไม่ใช่เหตุผลที่ว่าเอามา
ล้างสมองพวกผมได้ แต่ผมก็ฝากถึงนายกหรือรัฐมนตรี
คนต่อไป ได้มาดูแลอย่างความอย่างยืนให้ได้
กับราคายางพืชผลทางการเกษตร คุณอยากมาแก้ปัญหา
ทุกคนใน จังหวัดตรังทุกคนที่ว่าก็ปลูกยางครับ
ว่าอุบาทกันนี่ นี่ก็เล่งจริงครับ ว่าอุบาทกัน นายตุ้น
มากรอบอ้ำระบบหมดแล้ว ถ้าว่าพวกคุณทำได้จริงอะนะ
ประเทศนี้เมืองนี้ราคาปาล์มไม่ตกปันนี้ราคายางไม่ตกปันนี้
ผมก็บอกกับ คนดีคนเป็นนั้นก็มี โรที่จะตั้ม
คุณเปิดโอกาสให้เจ้าสวนก็ลืมตาอาปากได้

แกทำยางทำปามนี่ตาตายดู

ผมบอกแถวนี้ครับ
โอเคนะคือควักถึงนายกกัน
ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้
แก้ปัญหาแบบยั่งยืนครับอันนี้จะก่อหน้า